ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของการไปก่อเหตุกันในพื้นที่ของโรงพยาบาล
โดยเฉพาะห้องฉุกเฉินเนี่ยนี่มีเกิดขึ้นอีกแล้ว
แล้วคราวนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดกาลสินบอกไม่ทนแล้วนะฮะ

เด็กเยาวชนวัยรุ่นไม่วัยรุ่นก็แล้วแต่เนี่ย
ต้องจัดการให้เข็ดหลาบไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ดูสิฮะ เกรงกลัวอะไรที่ไหน คือจะบอกว่าไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการ
อะไรพวกนี้ไม่ได้นะฮะนี่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลนะครับ
นี่โอ้โหมาถึงนี่พวกนี้โอ้โหใส่หมวกกันน็อกด้วย
หมวกกันน็อกไปฟาดเขาด้วยบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่
บางคนก็เอาฮูตคลุม คนถูกรุมนี่คนเดียวนะครับทุกผู้ชมครับ
อีกฝั่งมากันสักหกเจ็ดคนได้โอ้นี่มีคนหนึ่งนั่งอยู่เห็นไหม
อ่าสี่ทุ่มสิบแปดนาทีนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลพระยุพราชกุชินารายที่จังหวัดกาลสินนะฮะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ตามภาพเลยฮะ คือฝั่งที่ก่อเหตุเนี่ยมาสมทบกันทั้งหมด
รวมแล้วแปดคนนะครับรุมเตะรุมต่อยรุมทำร้าย
ผู้ชายเสื้อดำเนี่ยฮะหน้าห้องฉุกเฉินนะครับ
ญาติผู้ป่วยรออยู่หน้าห้องด้วยนะครับพอทำร้ายเขาเสร็จก็วิ่งหนีไปนะฮะ
พากันวิ่งหลบหนีไปคนละทิศคนละทาง คือดูแล้วก็ น่าจะเป็นพวกวัยรุ่นนี่แหละ
ใช่ไหมอายุยังไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเกิดจับได้แล้วบางคนก็
เอาผมเด็กเยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปดปีอะไรพวกนี้มันก็จะไม่เข็ด ทุกผู้ชมครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะผู้ราชการจังหวัดกาลสินนะครับ
ท่านผู้ว่าสุภสิทธิ์กรเจริญยศนะครับได้สั่งการให้ในอำเภอกุชินาราย
และตำรวจสพกุชินารายติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
แล้วตอนนี้รู้ตัวแล้วนะครับเป็นวัยรุ่นเยาวชนในพื้นที่อำเภอกุชินารายนั่นแหละ
อายุสิบสี่ถึงสิบห้าปี คาดว่าคงจะมีเรื่องกันมาจากที่ไหนที่หนึ่งอะ
แล้วฝั่งหนึ่งก็คงจะมาโรงพยาบาล เสื้อดำชุดเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งก็ตามมาเจอหรือว่า ฝั่งอีกฝั่งนึงเพื่อนเข้ามาก่อน
อะไรไงก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่ามันพื้นที่โรงพยาบาล
หน้าห้องฉุกเฉินด้วยนะครับ ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจตามจับได้ครบทุกคนแล้วนะฮะ ค่ะ
เพราะท่านผู้ว่าสั่งมาบอกให้ลงโทษดำเนินคดีให้เข็ดหลาบ
เดี๋ยวรอฟังอีกทีว่าเหตุผลจะคืออะไรกันเนี่ย
ผู้ก่อเหตุบางทีก็รู้ไงตัวเองอายุสิบสี่
ก่อเหตุไปก็ไม่ติดคุกหรอกเป็นเยาวชน
แต่อย่างนี้มันไม่มีเหตุผลอะไรที่มันฟังได้นะ
จะบอกว่าอะไร โมโหเหรอหรืออะไรมันก็ไม่ใช่อยู่ดีนะฮะ